วานหรือว่าอำพันธ์ทะเลเนี่ยถ้าเกิดว่าใครครอบครองเนี่ยโอ้โห
แพงนะราคา แพงมากนะคะเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณลุงท่านหนึ่งค่ะก็ไปเจอเหมือนกันคุณผู้ชม
คุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงดำอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะ
ท่านเชื่อว่าในมือของท่านเนี่ยนี่คืออ้วกวานหรือว่าอำพันธ์ทะเลค่ะ
น้ำหนักสักประมาณ สามจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ
ความกว้างหกนิ้วยาวสิบนิ้วคุณผู้ชมคือคุณลุงดำบอกว่า
พอเอามาใกล้นะมันมีกลิ่นคาวโชยมาเตะจมูกเล็กน้อยค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าใช่แน่มันต้องใช้อ้วกวานแน่นี่
ถึงขั้นกับว่าเอาให้นักข่าวดูแล้วชั่งให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ

คุณลุงดำเนี่ยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ขณะที่พาหลานไปเดินเล่นอยู่ชายหาด
ชายหาดทรายขาวในช่วงเย็นสังเกตวัตถุบางอย่าง
เป็นก้อนไขมันขนาดใหญ่อยู่บนชายหาด
พอไปจับดูแล้วรู้สึกว่ามันลื่น
พอเอานิ้วกดไปมันก็ยุบแล้วก็มีกลิ่นคาวโชยเล็กน้อยด้วย
ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะหรือจะใช่
มันต้องใช่แน่นะคะคุณผู้ชม
นี่น่าจะเป็นอำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวานที่หายาก
จึงเก็บก้อนนี้กลับไปให้คนในครอบครัวดู
พร้อมกับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเตอร์เน็ต
ซึ่งพบข้อมูลว่ามีลักษณะคล้ายกับอำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวาน
ในใจเนี่ยเออเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอำพันธ์ทะเลแน่

ทีนี้ลุงดำบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
ก็เลยถือวัตถุดังกล่าวไปลงบันทึกประจำวัน

ก่อนที่จะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ว่า
นี่ใช่อำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวานจริงหรือเปล่า
คุณลุงไปเจอริมหาดเกาะช้างที่จังหวัดตราดนะคะคุณลุงดำเล่าให้
ค่ะ มันคล้ายคลึงแล้วมันก็เหมือนมากฮะก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นไปได้
คือเป็นอำพันธ์ทะเลหรือ อ้วกปลาวาฬนี่แหละครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนะฮะเพราะว่าอายุเยอะแล้วก็จะสบายเนื้อสบายตัวนะฮะลูกหลานก็จะสบายสักทีนะครับ อืมขอภาวนาให้ใช่นะ
ลุงดำเนาะลุงดำบอกว่าผมเนี่ยมีอาชีพเป็นประมงพื้นบ้าน

ถ้าเกิดว่ามันใช่อำพันธ์ทะเลจริงนะลูกหลาน

ยังกับถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าใช่นะคะ
คุณลุงบอกอีกว่าเอาล่ะแต่ว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็ความแน่ชัดนะคะ
ต้องส่งวัตถุชิ้นนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่อ้วกวานหรือว่าอำพันธ์ทะเลจริงหรือไม่

ก็จะมีหนังสือรับรองแล้วก็จะมีการประกาศขายทางโซเชียล
หรือว่าช่องทางอื่นอีกต่อไปนะคะ

ถ้าเกิดใช่เนี่ยก็ดีใจกับลุงดำด้วยนะคะ

สาม สามกิโลกว่าใช่ไหม
เห็นต่างประเทศที่เขาเจอแบบยี่สิบกว่าโล
เพราะฉะนั้นราคาเป็นล้านหลายสิบล้านเลยนะ